มีบริษัทนี้เขาให้รางวัลรางวัลนี้แก่พนักงาน
ซึ่งจริงรางวัลนี้พนักงานไม่ค่อยอยากรับเลยนะ

หนึ่งในรางวัลพนักงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของบริษัทแห่งหนึ่ง
เป็นรางวัลนี่ครับลาป่วยดีเด่นแห่งปี
เพราะเป็นพนักงานที่ลาป่วยมากที่สุดในบริษัทของรางวัลจะเป็นอะไรไปไม่ได้
เพราะว่าทางเจ้าของบริษัทก็เป็นห่วงยายท่านเหมือนกัน
ที่เห็นท่านป่วยนะถ้าท่านป่วยจริงนะ
เราเป็นห่วงใยเรื่องสุขภาพของท่าน
ก็เลยมอบรางวัลนี้ครับเป็นยาสารพัดยาเลยคุณ
ยาสามัญประจำบ้านยาแก้ปวดลดไข้ลดกดในกระเพาะ

มีให้ครบจบในพวงมาลัยเดียว

ผู้แสดงความคิดเห็นโอ้เป็นพันเลยนะ
ส่วนใหญ่รู้สึกว่าเป็นคลิปที่ดูแล้วขำ
บางคนก็ยกให้พนักงานที่ได้รับรางวัลนี้เป็นไอดอลเลยทีเดียวนะฮะ
บางคนมองว่าแรงเหมือนกันนะ
มันเหมือนประชดพนักงานเลยนะครับ
แล้วก็ถามว่าพนักงานคนนี้เขาขำด้วยหรือเปล่านะ
ทีนี้บางคนบอกว่าต้องไปดูเหตุไปผลของเขานะครับ
ว่าพนักงานท่านนี้สุขภาพร่างกายเป็นยังไง

แล้วก็ได้รับสวัสดิการจากบริษัทยังไงบ้างนะครับ
ก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบคำถามไงคุณ
บอกว่าคนในแผนกแกล้งน้องพนักงานคนนี้เล่นแบบขำ
ขามแกมยีแกมหยอกคุณ

ซึ่งไม่คิดว่าจะมีคนให้ความสนใจมากขนาดนี้นะครับ
แสดงว่าน้องเขาไม่ได้แบบว่าโอ้โหถึงขนาดป่วยกันอย่างนั้นนะนะ ใช่

ออฟฟิศเขาก็จะเอาอะไรนะเจ้านายก็จะเอาแบงค์ต่างมา

อยากได้ใช่ไหม